เหมือนเขาบอกว่าเขาออกมาแล้วแล้วก็เห็นโอ๊ตมาแล้วก็เห็นเหมือนโอ๊ตไม่เบรก
ก็เลยบอกว่าเบรกสิหมอประมาณเนี้ย หมอแล้วก็หมอคือ
ก็เหมือนภาษาอีสานเขาจะเรียกกันแบบ หมอหมอหมอหรืออะไรประมาณนี้ คือ
คือเขาพยายามจะบอกว่าเขาเนี่ยประมาณเนี้ยเขาเห็นแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่มองเลย
มอเตอร์ไซค์เนี่ยพุ่งมาชนเขาเอง ไม่เหมือนจะเบรกไม่เหมือนจะไม่เบรกอย่างเงี้ย
ไม่เบรกเลยพุ่งมาชนเขาเองอย่างนี้มัน เขาบอกว่าเหมือนเขาจอดให้ชนเลย
เหมือนกับเขาเขาบอกว่าเหมือนเห็นมอไซค์ไม่เบรกแล้วเขาก็เลยจอดให้ชนเลย
อ่าตอนแรกยังไม่มีภาพยังไม่มีกล้องวงจรปิด
คือหนูไปหามาแล้วแต่หนูปล่อยเขาพูดไป ใช่ แต่เราแต่เราเห็นแล้วล่ะ
แต่หนูปล่อยเขาพูดไปก่อน ครับเอาเอาตรงนี้ก่อนเราเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ
เขาลงเขาลงบันทึกไว้ไหมจ๊ะว่าว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งย้อนมาแล้วมาชนเขา
ไม่ค่ะตำรวจบันทึกไว้ไหมไม่แค่ก็แค่บอกแค่ว่าเหมือนกับลง
แค่ว่าคันนั้นชนกับคันนี้แต่ยังไม่ได้สรุปว่าคันไหน
แต่ว่าเหมือนกับคำให้การ เบื้องต้นใช่คำให้การของตำรวจที่ตำรวจอธิบายให้
ให้ทางพ่อกับแม่ฟังว่าเหมือนกับฝั่งนู้นเขาแจ้งว่าเราขับรถสวนเลนไปชนเขานะ
แต่ในบันทึกประจำวันไม่ได้ระบุหรอกว่าใครผิดใครถูก
อันนี้มันเป็นข้อดีและข้อเสียพี่อุ๋ยเพราะว่าสมมุติว่าเวลาเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ
สิ่งแรกเลยถ้าเกิดคู่กรณีเขาหมดสติหรือเขาเสียชีวิตเขาพูดอะไรไม่ได้ไง
คุณจะพูดอะไรคุณก็พูดได้ มันไม่ค่อยเป็นธรรมกับเขาเท่าไหร่นะ อันนึงนะคุณดูดีๆนะ ระยะของทางเข้าปั๊ม ระยะเนี่ยมันสำคัญพี่ เออ
จาก ถนนเส้นรองไปเส้นหลัก ก่อนที่คุณจะออกไปเนี่ยคุณต้องดูว่าระยะที่รถคันอื่นเขาสวนมาเนี่ยมันมีรถหรือเปล่าถนนว่างไหมถ้าถนนไม่ว่างคุณออกไปนั่นคือคุณประมาทแล้ว
คุณจะมาบอกว่าโอ๊ยผมออกไปเต็มคันแล้วแล้วเขามาพุ่งชนอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้มันมีระยะอยู่ระยะในการออกว่าหนึ่งร้อย เมตรเนี่ยมันมีรถมาไหมเขาแจ้งว่าอย่างนั้น

พอที่จะระยะที่เขาจะเบรกไหม ใช่

บอกว่านี่ไงผมออกไปเต็มคันแล้วมองไปเขาไม่เบรกเองอย่างนี้ไม่ได้
ทำไมออกไปเต็มคันแล้วไม่ไปต่อแสดงว่าฝั่งนู้นไม่ว่างหรือเปล่า
มันก็ต้องดูอีกว่าฝั่งนู้นไม่ว่างหรือเปล่า
ออกไปนะ ปึ้งเนี่ยอันนี้ปึ้งแล้ว

คุณผู้ชมเห็นเขาเบรกไหมตอนชนไม่เห็นเบรกเลย
ก็ขับก็ขับออกไปเรื่อยๆอะ ชนแล้ว เพราะไอ้ จังหวะที่โอ๊ตมาเขาเขาเนี่ยเขาบอกเนี่ยตะโกนบอกแล้วให้เบรกสิหมอ

หนูก็งงเหมือนกันเวลาแค่สามวินาทีอะ

เพราะฉะนั้นถ้าดูจากภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานตรงนี้
ทนายรณรงค์บอกเคลียร์เลยไม่ต้องมาบอกเลยว่าใครผิดใครถูกตรงนี้
ผมว่ามันชัดผมว่ามันชัดแล้วก็ในในมุมในมุมหนึ่งว่ารถออกไป
แล้วไม่ได้ดูไม่ได้ดูรถเล็กไม่เห็นหรือยังไงไม่ทราบ
แต่เมื่อกี้บอกว่าเบรกทำไมไม่เห็นไฟเบรกอะจากคิงบอกเมื่อกี้นะ

คือที่ผมมองเมื่อกี้ถ้ามันมันออกไปมันพี่อุ๋ยมันต้องมีไฟเบรก
เบรกท้าย ไม่ไม่เห็นไฟเลยนะ ลอง มี ไฟเบรกไหมครับขอ ดูหน่อย อ่าเดี๋ยว ขอดูตอนที่บรรทุกออกจาก ปั๊มหน่อยมีมีไฟเบรก ไหม อืม
อันนี้ภาพที่คุณฝนแฟนของคุณโอ๊ตคนเจ็บได้มานะฮะ
เดี๋ยวดูไฟนะ นอกจากว่าไฟเขาไม่ติด
แต่ไหนไฟเบรกอะไหนอะ เนี่ยจนชนก็ยังไม่เห็นเบรกเลย น่ะรถก็ยังไหลไปต่อนะไหนไหนไหนคำว่าเบรกอยู่ไหน ไม่มี
คุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง